คุณผู้ชมครับวันนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเล่าตาแสนลี่
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับ
แต่ว่ารับสารภาพก็เลยลดโทษเหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปี
เล่าตาแสนลี่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เราจะย้อนไปดูปฏิบัติการในครั้งนี้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
ช่วงบ่ายแก่ของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
คล้อยหลังจากหนึ่งสัปดาห์ที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
เข้ากลุ่มบังเหียนนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เปิดปฏิบัติการจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศอย่างนายเล่าตาแสนลี่
ผู้กว้างขวางแห่งบ้านห้วยซ่านตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
เล่าตาอดีตผู้ต้องหาที่ศาลฎีกายกฟ้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในคดีค้ายาเสพติด
แต่ทุกครั้งที่มีการจับกลุ่มผู้ค้าในพื้นที่ภาคเหนือ ผู้ต้องหาจะให้การตรงกันว่า
ยาเสพติดทั้งหมดเป็นของเล่าตาแสนลี่ที่เป็นคนสั่งการให้นำเข้ายาเสพติดจากกลุ่มว้าและจีนห่อ
เข้ามาขายในประเทศไทยและส่งออกไปยังประเทศที่สาม

เราก็พิสูจน์ทราบครั้งนี้
จึงทำให้ทางฝ่ายเล่าตาเชื่อว่าจะซื้อจริง

เพราะสมควรกับยอมรับว่า
เป็นเซียนคนหนึ่งที่ที่ถึงอยู่ได้มานานขนาดนี้
จากเดิมที่คาดว่าจะมีการส่งยาเสพติด

เวลากลับทอดยาวออกไปจนถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกา
ขณะนั้นชุดจับกลุ่มสัมผัสได้ถึงสัญญาณอันตราย
เนื่องจากปั๊มน้ำมันของเล่าตาแสนลี่
ริมถนนแม่จันฟางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้
ในทางยุทธศาสตร์เรียกว่าจุดสูงคม
เนื่องจากเป็นแอ่งกระทะมีถนนเพียงสายเดียวพาดผ่าน
หากมีการนำกำลังเข้าปิดล้อมอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้
พลตำรวจโทสมหมายผู้บัญชาการเหตุการณ์ในขณะนั้น
จึงสั่งวางกำลังให้อยู่ในที่ตั้ง

ที่จะแจ้งเข้ามาก็ต่อเมื่อปลาใหญ่งับเหยื่อ
นั่นคือเล่าตานำของกลางเป็นไอซ์ยี่สิบกิโลกรัม

เป็นพยานหลักฐานที่มัดมัดได้เลยว่า

จะแบบสั่งให้คนนู้นเอานี่ไปส่ง
ที่หลังปั๊ม ก็มีพยานหลักฐาน ครบ
ในการองค์ประกอบของการ
ครอบครองเพื่อจำหน่าย

จากนั้นนายเล่าตากับพวกรวมสิบสี่คน
ถูกนำตัวขึ้นเครื่องจากจังหวัดเชียงใหม่

ที่ตั้งของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

และเตรียมนำตัวส่งฟ้องตามขั้นตอน
ในชั้นการจับกลุ่มเล่าตาแสนลี่ให้การปฏิเสธ

เขากลับคำให้การรับสารภาพ

หรือสำนึกต่อบาปที่กระทำ

ที่ราชายาเสพติดผู้นี้ยอมจำนวน
ทุกคนยังต้องรอคำตอบ
กว่าหนึ่งปีที่เล่าตาแสนลี่ในวัย เจ็ดสิบแปด ปี
อดีตผู้ใกล้ชิดในจางซีฟูหรือขุนสา
ราชายาเสพติดแห่งสามเหลี่ยมทองคำ

และความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน

วันนี้สารพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต
แต่นายเล่าตาและภรรยารับสารภาพ
ลดเหลือโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี
ปรับคนละ สองล้านห้าแสนบาท
ขณะที่จำเลยอื่นซึ่งเป็นคนสนิทและลูกชาย
ในชั้นศาลยืนกรานปฏิเสธ
สารลงโทษให้จำคุกตลอดชีวิต

แต่เส้นทางของชายชะลาที่ชื่อเล่าตาแสนลี่

เพราะไม่มีการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์และดีกาแล้ว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน